ส่วนเหตุการณ์นี้ไม่ต้องมีคอนเสิร์ตไม่ต้องมีลิเกไม่ต้องมีงานงิ้วไม่ต้องมีหมอลำอะไรเลย
แต่เจอหน้ากันแล้วมันหมั่นหมั่นไม่พออาวุธมีไงมีมีดดาบยาวนะมีปืนนะ
เอาปืนมาจี้จ่อหัว แล้วก็มาจี้ชิงเสื้อช็อปเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะดูกันค่ะ โอ้ย
โอ้โหดูสิเห็นไหมเข้ามาแบบนี้
หนีหัวซุกหัวซุนมาเลย ใช่ค่ะแล้วฝั่งผู้ก่อเหตุนี่เอาปืนมาจ่อแบบนี้
คือเหมือนกับพร้อมจะยิงอะตัวฝั่งอีกคนนึงอะลูกศรสีเขียวนี่ก็กลัวไม่ไหวจะ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเนี่ยนะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมคุณผู้ชม
วิ่งมาเอาปืนจ่อหัวแล้วก็จี้บังคับให้ถอดช็อป
พออีกคนนึงใส่เสื้อสีแดงมาด้วยกันเนี่ยนะก็ถือมีดดาบมาวิ่งตามมาสมทบ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาบอกว่าตอนแรกอาจจะวิ่งเข้าไปช่วยนะ
ทีนี้ชาวบ้านก็ต้องวิ่งหลบไปหลังบ้านสิเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยช่วงบ่ายเมื่อวันก่อนนะคะ
สิบหกเองขอเรียกเป็นนามสมมุติละกันเรียกว่านิว
นิวเนี่ยเป็นนักศึกษาปวชปีสองอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง
นิวก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังค่ะบอกว่าวันนั้นน่ะ
นิวพร้อมกับเพื่อนมากันทั้งหมดรวมสามคนนะขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคัน
แล้วก็มาเจอกลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคนขี่มอเตอร์ไซค์กันสี่คันสวนทางมา
มองหน้าแป๊บเดียวเท่านั้นนะคุณ ผู้ชมค่ะปกติเคยเจอ
หลังจากนั้นฝั่งนั้นที่มากันเยอะกว่าไงเจ็ดคนไงก็วนรถมอเตอร์ไซค์กลับมาอ่า
แล้วทีนี้ตอนที่นิวหันไปมองเอ้าฝั่งนั้นนี่เขามีมีดด้ามยาว
ขี่รถเอามีดไล่ฟันจากด้านหลังนิวเองตกใจมากเลยนะ
หักหลบแล้วนิวรถของนิวไปชนกับรถของชาวบ้าน
หลังจากนั้นก็วิ่งเข้าไปในร้านค้าก็คือภาพกล้องวงจรปิดตรงนี้นี่แหละค่ะ
จะขอความช่วยเหลือชาวบ้านเขาก็อยากช่วยแหละ
แต่อย่างที่บอกไงพอคนร้ายมีปืนแล้วมีการยิงขู่ด้วย
ชาวบ้านก็กลัวทีนี้คนร้ายก็เอาปืนมาจ่อหัวนิวให้ถอดเสื้อช็อปออก
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมจะเห็นเหตุการณ์
นิวทำไงจะรักษาเสื้อช็อปหรือรักษาชีวิตคะ

ก็ต้องยอมถอดเสื้อช็อปเพื่อรักษาชีวิตค่ะ
ตอนนั้นน่ะพี่ตัวปืนเจาะก็คิดว่าเหมือนก็คนทั่วไปก็ต้องคิดว่าปืนจริงหมดแล้วใช่ป่ะพี่
ผมก็เลยต้องยอมถอดเพื่อรักษาชีวิตของผมไว้

แล้วคือผมลุกขึ้นมาผมก็มึนแล้วพี่

คือหนีไม่ได้แล้วพี่นอนจมอยู่งั้น
นี่นิวก็บอกไงว่าผมก็ต้องยอมถอดช็อป
แล้วหลังจากนั้นก็จะวิ่งหนี

โดยเฉพาะคนที่ใส่เสื้อกันหนาวสีแดง

รู้ชื่อด้วยชื่อเล่นว่าปลาย
ปลายเนี่ยเรียนอยู่ในสถาบันแห่งหนึ่ง

อันนี้ปลายนะที่ถือที่ถือดาบอะนะส่วน
คนที่ใช้ปืนเจาะหัวคนแรกที่เข้ามาเนี่ย
เขาคาดว่าน่าจะเรียนอยู่สถาบันเดียวกันกับนิว

หลังจากนี้ก็จะต้องเร่งตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ